ไปกันที่ทายาทตลกชื่อดังกันบ้างนะคะอย่างคุณเอ็มบุษราคำ
แต่งงานไปก็ร่วมปีแล้วนะคุณกับสามีนักธุรกิจนะสุดหล่อเลยหน้าตีคนนี้ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยนะคุณหม่ำเนี่ย
เร่งวันเร่งคืนโอ้ยอยากจะมีหลานสักทีอยากจะอุ้มหลานสักทีนะคะ
คือแต่ก่อนหน้านี้คุณเอ็มเขาก็วางแพลนเอาไว้นะ
รักเออรักรักคือคุณเอมกับคุณสามีเขาก็วางเอาไว้นะคะ
ว่าเออเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวก่อนแต่ว่าตอนนี้ต้องล้มแพลนเลยค่ะ
ตามใจผู้ใหญ่ไงนะคะโดยสาวเอมค่ะเผยถึงโปรเจกต์ปั๊มหลาน

เป็นโปรเจกต์นะคะเออนะคะ
ว่าเนี่ยพอถูกเร่งทำให้เธอ
แล้วก็คุณสามีต้องทำการบ้านหนักมากขึ้นนะ
แล้วก็เชื่อว่าหลานตาจะมาในปีนี้

ก็ตอนนี้ก็ปล่อยรอแค่ว่าแบบ

เอ็มกับแฟนเอ็มอยากได้ผู้หญิง
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ตายายอยากได้ลูกหลานชาย

ถ้าสมมุติว่าไม่ work จริงก็จะเป็นวิทยาศาสตร์

ต้องให้รอไปถึงขั้นศัยศาสตร์นะคะ
ให้ติดตอนธรรมชาติแล้วกันนะจ๊ะ
ยังวัยรุ่นอยู่ยังแข็งแรงกันอยู่นะคะ